โควิดสิบเก้าเรายังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้แหมเห็นตัวเลขแล้วหลายคนไม่สบายใจนะคะ
รวมแล้วสักประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รายเป็นผู้ป่วยรายใหม่
นายกเองท่านเห็นตัวเลขนี้ท่านก็ไม่สบายใจนะคะ
ก็เลยออกมาโพสต์ทางเฟซบุ๊ก
เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่าโรคโควิด
ยังสามารถเข้ารับการรักษาระบบยูเซฟได้เหมือนเดิม
นี่ค่ะออกมาโพสต์เฟซบุ๊คร่ายยาวแบบนี้เลย
สรุปใจความสำคัญหลักที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง

คือนายกบอกว่าประชาชนคนไทยคนใดหากติดโควิด สิบเก้า
ยังคงเข้ารับการรักษาได้ฟรี
ทุกโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ
หรือโรงพยาบาลเอกชนตามระบบยูเซฟได้เหมือนเดิม
เอาให้ชัวร์นะฮะเรื่องการสื่อสารสำคัญนะ
การสื่อสารจากภาครัฐจากหน่วยงานรัฐ
ออกมาสู่ประชาชนตอนนี้สำคัญมากนะฮะ
แล้วก็การสื่อสารในภาวะวิกฤตด้วยนะคะ
ทีนี้นายกนี่ค่ะคุณผู้ชมโพสต์ต่อนะคะ
โดยโรงพยาบาลรัฐและเอกชนห้ามเลยนะ
ห้ามปฏิเสธการรักษาต้องยึดหลักตามกฎหมายมนุษยธรรม
หากเตรียมเต็มต้องมีการประสานงาน
เพื่อส่งต่อให้ไปอยู่ในระบบโดยเร็วที่สุด
ล่าสุดค่ะนายกบอกว่าสปสชได้เพิ่มคู่สายสายด่วน

เพื่อเพิ่มศักยภาพรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มสูงขึ้น
นายกรัฐมนตรีย้ำต่อบอกว่าได้สั่งการให้ทุกจังหวัด
เตรียมแผนและความพร้อมในการสร้างโรงพยาบาลสนาม
ส่วนศูนย์พักคอยในกรุงเทพกำลังเปิดเพิ่มอีกเก้าแห่ง
แห่งกี่เตียงล่ะเก้าร้อยเจ็ดสิบเตียง
คาดว่าจะเปิดได้คือเร็วนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ
อันนี้สรุปใจความที่นายกรัฐมนตรีท่านออกมาโพสต์
อีกหนึ่งท่านโอ้โหเมื่อวานนี้พอพูดแบบนี้แหละ
คนบอกว่าอ้าวจริงเหรอต่อไปนี้เราจะไม่ได้ทราบตัวเลข
ผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วเหรอนี่ค่ะนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิต
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่
เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนับว่าเป็นตัวเลขที่ก็ค่อนข้างน่ากังวล
แล้วนับจากนี้อาจจะไม่มีการรายงานตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่แล้ว

แต่จะเน้นย้ำการติดตามและรายงานผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดง
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านบอกแบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อวานนี้ท่านชี้แจงจริงๆแล้วสังคมคาใจมานานแล้วนะคะว่า
ไอ้การนับผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ย
ท่านชี้แจงออกมาบอกว่าคือเนื่องจากเป็นคนและระบบกัน
ซึ่งมีการรักษาที่แตกต่างกันแล้วก็บางครั้งเนี่ย
ผู้ป่วยติดเชื้อบางรายมีผลตรวจทั้งสองแบบ
อาจจะทับซ้อนกันถ้าเกิดว่าคนเดียวเนี่ย
ถ้าตรวจสองครั้งอาจจะนับเป็นสองจริงแล้วผลคือหนึ่งนะคะ

ก็จะใช้กับกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
เพื่อเป็นการยืนยันการติดเชื้อ

ทีนี้เนี่ยคนที่ป่วยนะฮะ
ถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มสีเขียวสีเหลืองบางส่วนก็ไปอยู่ฮอสพิเทล
ไม่ถึงขั้นกับต้องไปเข้าโรงพยาบาลนะฮะแล้ว